เอามาดูต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อหน้าคมเข้มกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับเขตธาราเขตของวิกช่องเจ็ดเขา
คือคนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหงานก็เยอะนะ
แล้วก็งานละครมีมาหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว
แต่ว่าหลายคนก็สังเกตนะว่านักแสดงวิกหมอชิดเนี่ย
หลังมาพากันพาเรทออกมาเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์กันเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
เขตธาราเขตก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่หลายคนจับตามองว่า
เจ้าตัวเนี่ยเตรียมแล้วเตรียมจะกระพือปีกบินแล้วเป็นอิสระไปอีกหนึ่งคนหรือเปล่า
เพราะว่าเหลือสัญญากับช่องประมาณ๑ปีเท่านั้นเองนะคะ
เอาไปฟังคาราเขตกันหน่อยจ้า
ยังไม่รู้ว่ายังไงนะครับผมก็เดี๋ยวปล่อยให้เป็นไปตามจังหวะของมันครับ
ว่าจะมีอะไรขึ้นหน้าบ้างรุ่นพี่หลายคนนะฮะ
มาชวนไหมไม่ได้ชวนครับก็ผม หลายคนผ่านตัวเป็นฟรีแลนซ์เยอะขึ้น
ผมว่ามันก็เป็นทางเลือกในการเลือกงานมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็เดี๋ยวก็ต้องมานั่งทบทวนใหม่อีกทีครับว่าจะเอาไง

เพราะว่าเราทำหน้าที่เต็มที่แล้วในเรื่องการแสดง
ผมว่าทุกคนเห็นผลงานผมแต่ละเรื่องแล้วว่าเป็นยังไง

เรื่องงานก็จะพยายามพัฒนาขึ้นตลอดนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจไม่รู้จะพัฒนาตามไปติดหรือเปล่า
กับนักแสดงสาวร่วมช่องกุ๊กกิ๊กกฎชกรค่ะ

บอกว่ายังคงเป็นเพื่อนเหมือนพี่น้องที่สนิทกันที่สุด

กันไม่อยากจะเร่งรีบอะไรค่ะ
ก็เป็นกำลังใจกันไปครับก็ซัพพอร์ตกันไป
ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าหรือหวือหวาอะไรมากครับ
ก็ผมว่าปล่อยไปตามจังหวะ
ก็รอดูแล้วกันนะคะว่าจะปล่อยกันไปอีกนานหรือเปล่า
เผื่อว่ามีใครที่บินไปอยู่ช่องอื่น

แต่ว่าตอนนี้ยืนยันใช่ไหมว่าเป็นแค่เพียงพี่น้องกันเท่านั้นนะคะ